ภาพยนตร์เรื่องนี้เลย The Korean War เป็นไงบ้างคะ ครับรู้สึกดีใจครับแล้วก็เป็น
True Story ด้วยครับ เป็นเรื่องจริงว่ากระแสไฟฟ้ามี

กระแสไฟฟ้านี่แหละครับว่าแต่ก่อนไม่มีกระแสไฟฟ้าทำยังไง
แล้วกว่าจะมีกระแสไฟฟ้าทุกวันนี้เขาถกเถียงกันมานานแค่ไหนอะไร
ผมว่าแบบเรื่องราวเข้มข้นแล้วก็เป็นเรื่องราวระหว่างคนสองคนที่เทพทั้งคู่ครับ
Skill คือแบบเก่งมากแล้วก็มาถกเถียงเรื่องไฟฟ้า

อะฝากหน่อยภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ก็

รับรองว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าดูแล้วสนุกสนานแน่นอนแล้วก็ได้สาระกลับบ้าน
แล้วใครที่มีฝันนะครับก็ขอให้ไปสู่ฝันเร็วๆนะครับ
ผม ฮะ อะเข้าเรื่องของเรา

ตอนนี้ตอนนี้สภาพจิตใจเราเป็นไงบ้าง?
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ

ทีมซันเยอะไหมคะจากที่เราสัมผัสดู
ทีมผมแหละครับก็ ผมไม่ค่อยได้ดูอะครับพี่
ก็เอาจริงๆผมไม่อยากให้ใครเป็นทีมใครเลยเพราะว่า เราเป็นคนเคยรักกันนะครับ
เราก็อยากถ้าสมมุติเราต้องยุติความสัมพันธ์ผมก็อยากให้ยุติด้วยดีครับ
อย่างคราวที่แล้วที่เราพูดไปว่าแบบเราต้องดูแลน้องเราทิ้งน้องไม่ได้อะไรเงี้ย
หลายคนคิดว่าแบบเออเราจะแบบสานสัมพันธ์กับน้องต่อหรือเปล่า อ๋ออันนี้
อันนี้ยืนยันได้เลยครับว่าที่ผมพูดไปคือน้องต้องมาซวยเพราะเรื่องผม
ผมก็แค่เป็นที่ปรึกษาให้เขาแล้วก็ เวลาอะไรที่เขาที่ผมช่วยเขาได้ในเรื่องของผมนะครับ

แต่มันยังไม่ได้แบบมองถึงขั้น อ๋อจ

คือคือเหมือนเหมือนคนคนนึงแบบมาบ้านผมแล้วโดนแบบเหมือนโดนเอางี้ดีกว่าผมเล่าเหตุการณ์
เหมือนมีคนคนหนึ่งมาบ้านผมแล้วผมเลี้ยงสุนัขแล้วสุนัขผมไปกัดเขาอย่างเงี้ย

แล้วมันมันมีโอกาสที่จะแบบเป็นไปมากกว่าแบบ คนที่เราเป็นห่วงไหมคะ ไม่คร
ผมผมพูดชัดเจนไปแล้วว่า เขาก็มีคนของเขาครับอืม อืม
หลังหลังหลังจากที่เราพูดไปอย่างนั้นน้องก็จะมีแบบคลิปด้วยภาพด้วยที่ออกมาว่าแบบ
อันนั้นเรื่องส่วนตัวเขาผมไม่ได้ไม่ได้คุย
เลยครับ อืมจริงๆเราได้ได้ได้ถามน้องได้เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เป็นข่าว
หลังจากที่เป็นข่าวที่หลังหลังจากวันที่สี่ใช่ไหมครับที่เป็นข่าวได้เจอได้คุยครับ
แต่ว่าคุยแต่เรื่องของผม ที่ที่เขามาเอี่ยว แต่ว่าเรื่องส่วนตัวเขาผมไม่ไม่
มาครับ เออ แสดงว่าเราค่อนข้างบริสุทธิ์ใจแบบมากเลยว่าเราไม่มีอะไรกัน มั่นใจมากครับ เออซันซันได้เห็นรูปที่อยู่หน้าคอนโดป่ะหลายๆคนมองว่าเป็น เรากับ เห็นครับ
รูปหน้าคอนโดผมว่าพี่ๆก็รู้ว่าเป็นใคร นะครับ

ส่วนเรื่องของเอ่อผู้หญิง ผู้พี่ก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร
อืมแต่ไม่ใช่ครูบลูแน่นอน ครับ เอ่อ
ผมสั้นก็มีอยู่คนเดียวครับ เออ

เพราะว่าเราก็ชัดเจนไปแล้วว่าเรา ตอนนี้เราโสดอะครับ
เราก็ใช้ชีวิตตามปกติที่เราที่เราใช้อยู่ทุกวัน

ตัวหรือว่าอะไรครับ จากเหตุการณ์ล่าสุดที่ผ่านๆมาที่ออกทั้งคู่ออกมาพูดกัน มันก็จะมีเพื่อนเขามา support อะไรอย่างเงี้ยเราแบบบางที ครับ
ผมรู้สึกว่าผมยังไปทำงานกับเพื่อนเขาเลยนะ
คือผมอะรู้สึกว่าผมไม่อยากผิดกับใครเลย
คือเรื่องที่เกิดขึ้นผมเข้าใจบางที

คือเอาจริงทุกวันนี้ผมอยากให้มันจบนะครับ
แล้วก็ผมก็อยากร่วมงานกับทุกคนได้
แล้วผมก็ไม่ได้ติดใจเรื่องอะไรกับใครเลย
ผมอยากจบด้วยดี แล้วก็ทุกคนกลับมาเป็นพี่น้องกันได้เหมือนเดิม
เรียกว่าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างนี้ได้
ใช่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แบบว่าทุกคนสามารถเจอกันและสวัสดีกัน

ทั้งๆที่ใครที่เคยแบบ ทำอะไรผมก็แล้วแต่
ถ้าสมมุติผมติดใจแล้วผมแบบ ผมไม่โอเค

ตอนนี้ยังไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลยครับ อืมมันมัน
มันควรจะมีโอกาสที่จะได้แบบได้มาเจอกันในสายงาน
เจอเพราะว่าเราอยู่ในวงการเดียวกันแล้วคือด้วยงานด้วยอะไรวันนี้ผมไม่ได้เจอพี่เอกกี้มานานผมยังเจอเขาเลยครับ
ก็แบบจริง ๆ ผมว่าผมผมผมทำงานร่วมกับเขาได้นะ แต่ผมไม่ทราบว่าเขาจะทำงานร่วมกับผมได้หรือเปล่า

เขาอาจจะยังยังมีอารมณ์อยู่มั้งครับถ้า
อารมณ์เย็นขึ้นผมว่าเขาก็เป็นคนที่ดี
เขาก็ผมว่าเขาร่วมงานผมได้แหละครับ
ผมมองติดอยู่แล้วครับ ผมยัง follow ไอ จี เขาอยู่เลยครับ
ผมมาไม่มีอะไรเลยครับ ผมยังเหมือนเดิม
แต่ว่าเราก็อยู่ในฐานะพี่น้องกัน

ผมไม่เคยคิดคิดยึดติดกับใครเลย

กับการจะมีรักครั้งใหม่มันยากไหมคะ
กับการจะมีรักครั้งใหม่มันยากไหมล่ะครับ

ผมว่าถ้าความรักครั้งใหม่ก็ไม่ยากสำหรับผม

คนที่ พอดีกับผม

ผมก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ครับ

แล้วก็ ผมก็ไม่ได้ยึดติดกับอะไร ตอนนี้ผมโล่งแล้วครับ อะขอขออนุญาตย้อนไปที่ความสัมพันธ์กับบูเนาะล่าสุดที่บูเขาโพสต์ว่าเออใกล้ความจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเรา
คิดว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับเรา บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นในใน เป็นแบบ ในใน เหมือนแบบ เป็นในๆอะไรอย่างเงี้ยในไหนอะครับ อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยครับต้อง ผมไม่รู้เลยครับ
รื่องนี้ คนมองว่าเหมือนแบบเขาจะเปิดตัวกับเราอะไร โอ้โฮ ไม่แน่นอนครับ ครับผม ค่ะ ขอบคุณนะครับพี่ ๆ ครับ
จะหลุด